อันนี้มีประกบแต่ที่ประกบกันคือรถกระบะหัวร้อนสองคันบนถนน
บี้กันบี้กัน จะแซงกันจะ แซงกันให้ได้นะครับ ค่ะ อ่า
แล้วก็แซงไม่ได้งานนี้เนี่ยบนถนนเนี่ยกล้วยเป็นเครือเลยครับ
เปิดกระจกเลยพ่อ คุณเห็นว่า
รถหนักครับพี่
ไม่มันมันดูทาง
มึงดูทางจอดดิ มึงจอดดิ
ไม่จอดได้ จอดอะ จอดดิ เออ มึงจอดดิ พ่ออย่าอย่าใช้มีดนะ
นี่ตำรวจอยู่นี่ พี่รถมันหนักนะพี่
แล้วพี่ดูทางดิ รถดูรถดูทางดิ
ใจร้อนกันจริงจริง นะฮะ ที่จะจอดกันนะ
จบไม่สวยนะครับนี่แหละฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
บนถนนสายกำแพงเพชรนครสวรรค์ฝ่าย ผัวเมียที่ขับรถกระบะบรรทุกของหนักเนี่ยเป็นฝ่ายเอาคลิปมาโพสต์นะครับแล้วก็
แล้วก็มาถูกชายหญิงนะครับที่ขับรถกระบะสีดำในคลิปเนี่ยตะโกนให้ของลับที่ผมบอกเต็มถนนนั่นแหละนะฮะ
เนื่องจากไม่พอใจที่แซงขวาไม่ได้
ด้วยความโกรธครับจึงขับรถตาม
เพื่อจะถามว่ามาให้ของลับทำไม
แล้วอยากจะบอกว่ารถมันหนัก
จะเปลี่ยนเลนซ้ายทันทีมันทำไม่ได้
ก็เลยต้องแช่ขวาไปก่อนอันนี้คือเหตุผลของเขา
แต่ก็ถูกด่าสวนมาว่าโง่บ้างควายบ้าง

จนต้องด่าโต้ต่อไปอย่างที่เห็นในคลิป
ที่เมียตะโกนเตือนเพราะรู้ว่าเป็นคนใจร้อน

ผัวเมียคู่นี้โพสต์คลิปไม่นานนะครับก็ลบออกไปแล้วล่ะ
นะครับชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ตำหนิการกระทำของรถกระบะดำนะฮะ
เพราะว่าข้ออ้างว่ารถหนักแล้วขับ
แช่มันทำไม่ได้นะฮะ
เพื่อจะหลบหลุมหลบบ่อมากกว่าหรือเปล่า

เดี๋ยวมันจะจบไม่สวยและที่สำคัญนะฮะ

เราก็ขับให้ถูกกฎจราจรหนีไปซะ